แม่ค้าขายข้าวแกงแทบช็อกเลยนะคะ
ตื่นเช้าขึ้นมาจะจัดของเตรียมขายข้าวแกงค่ะคุณผู้ชม
ไปดูในตู้เก็บของปรากฏว่าใต้ตู้เหลือมตัวบะแห้งเลย
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ยออกมาแล้วอะสี่เมตรตัวใหญ่มาก
เป็นเราเนี่ยเอาจริงถ้าเป็นปุ้ยนะเป็นลมอะเป็นลม

แม่ค้าเขาบอกว่าแทบช็อกใจแทบวายสุดท้ายแล้ว
ตั้งสติได้รวบรวมสติรีบวิ่งไปหาเพื่อนบ้าน
แล้วให้เพื่อนบ้านโทรแจ้งกู้ภัยให้หน่อยนะ
กู้ภัยมาถึงไม่รีรอและรอรีจับเลยจ้ะ
ด้วยความเชี่ยวชาญและช่ำชองนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือร้านขายข้าวแกงริมถนนมหาราชที่กระบี่นะ
กระบี่นี่ตัวใหญ่จริงเลยนะพวกเหลือมเนี่ย
กู้ภัยใช้เวลาไม่นานสุดท้ายจับได้

เหลือมตัวนี้ยาวกว่าสี่เมตร
น้ำหนักสักประมาณเกือบสามสิบกิโลกรัมค่ะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วสุดท้ายจับได้แล้วเอาไปไหนต่อ
วัดรูปภัณฑ์สันธารเสร็จแล้วไปไหนต่อคะพี่เบิร์ต
คืนสู่ธรรมชาติครับธรรมชาติอยู่ไหนครับคุณสุประโชค

ไม่ว่าจะเป็นงูบองหลาหรือว่างูเหลือมงูหลามเนี่ยนะ